เมื่อวานนี้คุณปรินาเขาโพสต์เฟซบุ๊คถึงคุณ

น้องนิกกี้อยู่กับเรานะคะ นิกกี้นะฮะ นิกกี้ณวัฒน์ นิกกี้ณฉัตรค่ะ

เข้าหน้าเลย ไม่ไม่ผมไม่ต้องแก้ไงเพราะว่าชีวิตจริงอะคนเรียกผมไอ้เลโอมาก
เรียกเมาส์มากไง ถ้าเกิด ถ้าเรียกนวัดอีกนี่แย่เลย ส่งนะ อ่า แล้วไป

คุณเคยรู้จักกับคุณปรินาไกรคุบไหมฮะ
เคยดูเขาสัมภาษณ์กับพี่มดดำครับ อ๋อ
แล้วนี่คุณไปบอกเขาเรียกอะไรนะปารีนาชาลวันอะไรไปเธอไปบอกว่าไกรทองอะไรนั่นน่ะ

ปรินาไกรทองทำไมคุณถึงไปเรียกเขาปรินาไกรทอง
เพราะว่าเขาเรียกผมผิดเป็นตะวัดครับ ผมก็เลยต้องเรียกเขาผิดมั้งครับ อ๋อแค่นั้นเอง

แล้วนี่แล้วเขาไปพูดถึงคุณก้อยอย่างนั้นคุณรู้สึกยังไงบ้าง
พูดถึงคุณก้อยอย่างนั้นผมว่าไม่น่ารักครับ ไม่น่ารัก คุณอยากจะบอกอะไรกับเขาไหม ไม่น่ารัก อยากจะบอกว่าอยากให้เลิกเลี้ยงไก่เพราะว่าผมไม่ชอบไก่ ไอ้บ้า อีบ้าทำไมเขา
เลิกไปแล้วฟาร์มไก่เขาเลิกไปแล้วอีบ้า แล้ว
ยังนะแล้วอยากจะบอกอะไรเขาอีก
อย่างอย่างเดียวเลยที่ผมกลัวพี่ก็คือพี่เลี้ยงไก่แค่นั้น เออมันมันกลัวไก่ ใช่ใช่ มันเป็น มันกลัว

เอาไก่เอานกไปแกล้งมันมันร้องไห้เลยจริงนะ
นี่เขาบอกล่าสุดคุณดูนี่นี่คุณดูนี่คุณดูในจอนี่
ถึงนิกกี้ดาราดาวรุ่งพอเห็นนิกกี้นัชัดพี่เอ๋ปารีนาไกรทอง
ก็นึกถึงกล้องนวัด เลยพิมพ์ผิด นะคะรู้สึกยังไงคะ อ่า
ก็ดีแล้วครับที่เขาเอารูปน้องชายผมขึ้นครับ ผม อ๋อ
ไม่ใช่เมาส์เพราะหน้าเขาคล้ายกันหมด ใช่สามคน
นั่นแหละ อันนั้นเป็นกล้องนวัดด้วยนะคะ
แต่ไม่ใช่ป้องนะป้องนวัดอีกต่างหาก เดี๋ยวนะวันหลังคุณจะต้องเจอคุณปรินาหน่อยนะ

ได้ครับพี่มดดำพี่รถเมย์พี่ ผัดไทย สวัสดีครับ ผัด ไทยเอา สวัสดีเฉยเออ

สร้างความสีสันให้คุณผู้ชมนิดนึง
เป็นเรื่องที่แบบบางทีคนก็เห็นกันอยู่ในหน้าฟีดในหน้าโซเชียลตอนนี้
ก็ยังไม่รู้ยังไม่ได้ถามก้อยเลย